ทีนี้ในส่วนของ อภิชัยเนี่ยนะคะพอเขาเข้าไปแล้วสนิทกันเนี่ย
เอาเฉพาะที่เล่ากับคุณต่ออาจารย์ช่วยไล่เรียงหน่อยนะ
เอาเฉพาะที่เล่ากับคุณต่อได้ยินมาว่าเขาทำอะไรใครไปบ้างคะ
ได้ยินมาว่า ตอนที่เขาเล่า เขาเล่าแค่เคสเดียว ครับ

เขาเล่าเรื่องที่ว่า เขาเหมือนกับพลั้งมือฆ่าคน
แล้วเขาก็โยนลงไปที่บ่อน้ำแล้วเขาก็จะให้คนงานอะ

คนตัวอ้วนโยนเสร็จแล้วก็ให้คนงานช่วยแบกประตูเหล็ก

ซึ่งไม่เชื่อขอบอกตรงนี้เลยวันนั้นที่เราไม่เชื่อ
มองเป็นเรื่องสนุก มองเป็นเรื่องขำขันกันข้างใน

แต่เราออกกำลังกายด้วยกัน เขาออกกำลัง
กายผมนั่งกิน ก็เลยมองหน้ากันแล้วก็คุยกัน เบื่อแล้ว
หมายความเขาเล่าให้คนอื่นฟังแล้ว คนอื่นเขาก็ได้ยิน

ฉายาไอ้ขี้โม้มาจากห้องนั้น

แล้วเขาเล่าละเอียดไหมคะว่าไอ้คำว่าพลั้งมือ
คือมีใครถามเขาต่อไหมหรือว่าเขาเล่าเองไหม

เพราะว่าเขาคิดว่ามันโม้ไง

แต่ว่าเขาก็เข้ามาด้วยก็มีเรื่องปืนด้วยนะ
คือเราจะคุยกันแต่เรื่องที่

สารสั่งฟ้องมาสารตัดสินมา

ก็ อืม คุณพูดอะไรมาผมคิดว่าคุณโม้หมด

แต่อันนี้อันนี้คือเป๊ะเลยใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเป๊ะเลยใช่ไหม

ผมก็เลยตกใจไงว่าเอ้า

เคยพูดออกมา เอ่ยออกมาว่า ครับ

ทีนี้ว่ามีข่าวช่องหนึ่งออกมา
วันนั้นผมเปิดเจอพอดีเขาบอกว่ามีพ่อแม่ไปแจ้งความ

อายุสิบสองเอาใช่เด็กคนนี้ไหม
ผมก็ยังคิดว่าใช่เด็กคนนี้ไหมถ้าใช่เด็กคนนั้นจะรอดเหรอ

แต่ผมไม่รู้ไงว่ากระดูกที่เจอเยอะๆเนี่ย

ข่มขืนแล้วข่มขืนแล้วเขาทำอะไรไหมทำ

เขาไม่ได้พูด ใช่ ไม่ได้พูดเรื่องตายหรือไม่ตาย

แสดงว่าได้ยินสองเรื่องเฉพาะตัวคุณต่อได้ยินสองเรื่อง ได้ยินสองเรื่อง

เขาบอกผมว่า อย่าพูดเรื่องของเขาเลย เพราะ เราอีกอย่างหนึ่ง อื ม

ข้อมูลที่เราเล่ากันก็เหมือนกับข้อมูลที่ตำรวจได้
คนนี้บอกอย่างนั้นคนนั้นบอกอย่างนี้
อันนี้ที่เล่ากันเล่ากันในเรือนจำใช่

เพื่อนนักโทษมาเล่าให้ฟังกันด้วยกัน

ฟังจากปาก แต่เรื่องข่มขืนเด็ก

ส่วนเคสอื่นที่ว่าไปเจอในหีบ
หีบที่อยู่ในดงปือ

คือคุณตอบไม่นับแล้วก็ไม่อยากพูดแทน

แต่อีกสองเรื่องเนี่ยก็คือเคยได้ยิน

เราเป็นคนที่สามคุณไอซ์เขาเล่า

เป็นของหลักหรอกแต่ว่าเท่าที่คุยกับเพื่อน
เพื่อนทุกคนเนี่ยได้เคยเอามาเรียง

ณีไหมจากที่คนนั้นคนนี้เล่ามาบางคนอาจ

เพราะว่าเยอะไปเปล่า

มันเกินสามไหมหรือเกินสองไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าไม่รวมเด็กคนนั้น
ก็สามเองนะ อืม แต่ถ้ารวมเด็กนี่

ไม่ได้พูดว่าฆ่า เขาก็ไม่ได้พูดว่าฆ่า อ่า

ถ้าไม่ฆ่าหายไปไหนอะ ดิฉันเข้าใจว่า
เวลาทุกคนฟังตอนที่อภิชัยเล่า

เขาไม่ทัก เขาฟังเป็นเรื่องสนุก
คือไม่มีคนแบบว่าอ้าวเหรอเอาแล้วเป็น

ก็ผ่าน ไม่ซักกันเพราะเวลาเขาเล่า
เนี่ย เหมือนกับ เขาเล่าแบบน่า
ตาไม่มีความรู้สึกอะ อืมเล่าแบบ
ไม่มี feeling อ่าคนเล่านิทานยัง
ต้องใส่ feeling ถูกไหม คุณจอมขวัญนึก

รอยโทษนะคะเรียนพยายามจะ

เล่าแบบ ออกกำลังกายไปเล่า

อืม อืมด้วยบางทีก็นั่งเล่าเฉ

ไปคุยไป ครับ อืม อาจารย์
นิ่งไงเขานิ่งกับพวก

เนี้ยนิ่งแต่เขาแสดงว่า

เห็นว่าผมก็ไม่ธรรมดานะครับ

บุคลิกเขาตัวเขาเล็ก
ไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ อืม เรียกกับผมอีก หรือหรือ

เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่รอบข้างเขา
แต่ละคนคดีนี้มัน
ใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วตัวเอง ของเขานี่ดู
ตัวเล็กๆไปเลยอ่า แล้วมีคน

งานวินัย เป็นหลัก เรื่องระเบียบ
ระเบียบของในเรือนจำ
ในแดนเนี่ยเป็นหลัก

จากได้ยินกับหูตัวเองเนี่ยเขา
ได้เล่านะตอนนั้นไหมว่าเขามา
ไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจหรือ
ยังไงคะ เขาไม่ได้พูดไง

อืม เขาบอกเขาเคยเสพยาแต่เขา
ไม่เคยโดนจับเรื่องยา อืม อืม ทีนี้จริงจริง

จำเนี่ยนะคะ ก็ก็เคยติดต่อกัน แต่
เคยเจอกันแต่ว่าไม่ติดต่อ อ้าวไม่เหมือน
ผมรู้ไงว่าเขาเล่น ผมรู้ว่าเขากลับไป

อืมแล้วจริงจริงคุณต่อเคยเข้าไป

ไง แต่เพื่อนผมที่อยู่
ในบังเอิญได้คุยกันก่อน

อะไรอย่างนี้พอดีได้คุยกับเพื่อนคน
ที่ไปอยู่ในกลุ่มไอ้เหลิมนี่แหละอยู่อืม

เฮ้ย ไม่ต้องมาหรอก

เนี่ย อืม อ้าวมันไม่เลิกเหรอ
ผมก็ถอยเลยไม่ไป ที่บอกว่าไม่

ครับเขาไม่โกหกกันหรอกเรื่อง
แบบนี้ ในในเรือนจำไม่มีเล่นได้ใช่ไหม

น้อยก็คือเพื่อนที่ทำงานหรืออาจ

อะไรบ้างที่รู้ก่อนที่จะเกิดข่าวขึ้น

คนหนึ่งโดนคดียานะคะแต่เล่าเรื่องเยอะ
จนกระทั่งไปถึงเรื่องฆาตกรรมแล้วก็ไป
ก็เจอทั้งยาแล้วก็เจอทั้งศพ